สำหรับคนใช้เรือโดยสารกันบ้างนะคะ

เตรียมเสนอพิจารณาค่าอัตราค่าบริการเรือโดยสารเรือใหม่นะคะ

แต่ว่าเบื้องต้นคนที่ใช้เรือด่วนเจ้าพระยา
จะได้ปรับลดค่าโดยสารถูกลง หนึ่ง บาท
ตั้งแต่วันที่ หก มกราคมวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ที่ประชุมคณะทำงานกลั่นกรองข้อมูลและวิเคราะห์อัตราค่าโดยสารของเรือเดินประจำทางค่ะ
มีมติให้บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยา
ลดอัตราค่าโดยสารของเรือด่วนทุกประเภท

ตามราคาน้ำมันดีเซลที่ลดลง
โดยให้มีผลตั้งแต่วันพุธที่ หก มกราคมนี้ค่ะ
โดยเรือประจำทางนะคะคิดตามระยะทางจากเดิม แปด บาท สิบ บาท และ สิบสอง บาท จะลดลงเหลือ เจ็ด บาท เก้า บาท และ สิบเอ็ด บาทค่ะ
เรือด่วนพิเศษธงส้มจากเดิมอยู่ที่ สิบสี่ บาทต่อคนต่อเที่ยว เหลือ สิบสาม บาทต่อคนต่อเที่ยว
ธงเหลืองนะคะเดิม สิบเก้า บาทต่อคนต่อเที่ยว เหลือ สิบแปด บาทต่อคนต่อเที่ยว
ส่วนธงเขียวคิดตามระยะทางค่ะ
จากเดิมเนี่ย สิบสอง บาท สิบเก้า บาท สามสิบเอ็ด บาท ปรับลดเป็น สิบสอง บาท สิบแปด บาท แล้วก็ สามสิบ บาทนะคะ
แต่ว่าเส้นทางจากท่าเรือปากเกร็ดท่าเรือนนทบุรีเนี่ยราคา สิบสอง บาทเท่าเดิมไม่ปรับลดค่ะ
ด้านรองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยนะคะ นางจิราพรจันทรศิริ
ก็กล่าวว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างการคำนวณราคาค่าเรือโดยสารใหม่
เพราะอัตราปัจจุบันเนี่ยยังไม่สอดคล้องกับต้นทุนที่แท้จริงค่ะ
โดยก็มั่นใจว่าถ้าใช้สูตรคำนวณค่าโดยสารใหม่
ปัญหาในเรื่องการปรับอัตราค่าโดยสารจะหมดไป

เพื่อพิจารณาได้ภายในเดือนมกราคมนี้
ก็รอลุ้นแล้วกันนะคะว่าจะมีข่าวดีหรือเปล่า
เพราะว่าปัจจุบันประชาชนก็ยังใช้เรือสัญจรกันอยู่
แต่ว่าเขาบอกว่าเรือด่วนเจ้าพญาคนใช้ลดลงเยอะ
จากเคยใช้กัน สิบสอง ล้านคนให้เหลือ เก้า ล้านคนเองนะครับ

เพราะว่ามีอะไรรถไฟฟ้ามีสะพานมีอะไร
เริ่มจะครบเครื่องมากขึ้น ใช่นะคะ